อบจ.
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ
กับรายการอบจมหาสนุก
ก
น่นอนนะครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดระย
ช่วงนี้นะครับคนทั้งจังหวัดนะฮะมาช่วงชิงเงินสนับสนุน
อบจสามหมื่นบาทในช่วงขอแรง
เอาละครับดูว่า สามหมื่นท่านนายกจะเอาไปทำอะไรดี
คืออบจ เงินของอบจส่วนมากก็จะช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านอยู่แล้ว ครับ

คุณนั่งห้อยขาเป็นแบบ

คุณจะเสียใจเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับ
เกมที่เราจะแข่งเกี่ยวกับทุเรียน
ล้วน ๆ ทุเรียนสุดสุดสุกสุกหอมหอม นั่นไงพี่ ไฮ
วันนี้เกมเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ

สามัคคีท้าเซียนทุเรียนระยอง
ช่วงขอแรงในวันนี้มาในเกมที่มีชื่อว่า
สามัคคีท้าเซียนทุเรียนระยอง

ชาวบ้านต้องช่วยกันเข็นรถอีซูซุไปยังจุดที่ทีมงานกำหนดไว้
จากนั้นด่านที่สองผู้ใหญ่สองคนครับ
ช่วยกันโยนรับส่งทุเรียนจากท้ายรถกระบะอีซูซุ

ผู้ใหญ่สามคนและผู้สูงอายุสามคน
จับคู่ช่วยกันปอกทุเรียนและเรียงใส่จานจานละลูกโดยห้าจานสุดท้ายต้องส่งไปให้ด่านถัดไป

เด็กห้าคนต้องช่วยกันกินทุเรียนห้าจานให้หมด
ภารกิจทั้งหมดนี้มีเวลาเพียงแค่ห้านาที
ถ้าทำได้ก็รับเงินสนับสนุนอบจไปเลย
พร้อมแล้ว โอ๊ย

พร้อมแล้วไป ไปเลยค่ะ พร้อม แล้ว เร็วไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ

หยุดเลยเอาลบลบโยนรับรับมา
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยสอง มาดู สามลูกโอ้ยเร็วเร็วเร็วเร็วสามสี่ห้าโอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็ว
เอารับรับ ผ่าปุ๊บระวังมือระวังมือ
โอ้โหเร็วมาก โอ้โหเร็ว
เร็วจริงๆ เร็วค่ะเร็วค่ะ
โต๊ะสอง เร็วโอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วมากเร็วหน่อยเร็วหน่อย

ครบยังยังยังไม่ครบลูก
เร็วเสร็จแล้ว เอาพี่หายไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว

ตอนนี้ได้มา
เรียบร้อย
แต่ละคนเนี่ยคัดหุ่นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ไหมล่ะเนี่ยเฮ้ยกิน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

เราก็เอากับเขาด้วยเหรอเอ้าไปลุ้นกันดีกว่าครับว่าชาวระยองฮิเนี่ยจะทำเวลาไปได้กี่นาที
และจะสามารถคว้าเงินรางวัล สามหมื่น บาทไปได้หรือไม่
ผมถามจริงๆนะครับ เรายังอยากรู้เรื่องเงินรางวัลกันอยู่ไหม
หรือว่าเราอร่อยกันจนลืมรางวัลไปแล้ว
หนูว่าเราควรจะถามแขกรับเชิญของเรานะคะ
อยากจะถามคุณฮายอาภาพรเหลือเกินนะครับ

โอ้โหพี่ไฮกับลูกนะฮะ

ทำเวลาไปได้สี่นาทีกับสี่สิบแปดวินาที
สามัคคีกันยกจังหวัดแบบนี้เนี่ย

รับเงินรางวัลสนับสนุนอบจไปเลย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกอบจจังหวัดระยองค่ะ
คุณปิยะปิตุเตชะนะคะขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดระยองกันด้วย

และวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะพี่ฮายอาภาพรพี่สาวของเรา

รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีค่ะ Isuzu D-Max นะคะ

และถ้าหากจังหวัดของท่านนะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ
อย่าลืมนะคะบอกเราเข้ามาเลยค่ะทาง Facebook นะคะ

ส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็ติดตามรายการอบจมหาสนุกได้ทาง
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัย
สามัคคียกจังหวัดวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน
สวัสดีครับ มาแล้วจ้าคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับของที่ระลึกจากอบจระยองสองราง
วัลเพียงกดไลค์และกดแชร์พร้อมตอบคำถามเข้ามาว่าอาหารพื้นถิ่นของอำเภอเมืองจังหวัดระยองในช่วงขอชิมคือเมนูอะไรประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่านจากการสุ่มทางเพจ